ชนบุรีมีอุบัติเหตุชนแล้วหนีเหมือนกันนะคะเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ
ขี่มากำลังจะเลี้ยวขวาเข้าซอยมีรถกระบะบรรทุกของแซงขวาขึ้นมา
แล้วก็เฉียวจักรยานยนต์จนล้มกลิ้งเลยนะคะสำคัญก็คือไม่ลงมาดูค่ะ
เนี่ยเร่งเครื่องหนีไปเลยนะคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ภรรยาและลูกสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่
บ้านบึง แล้วก็เปิดคลิปวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้ เพื่อขอให้ตำรวจช่วยติดตามบุคคลที่ขับรถกระบะสีขาวตอนเดี่ยว
คู่กรณีคนนี้ ผู้บาดเจ็บก็คือในถวินพิพัฒนานุกูลวัยหกสิบสี่ปีค่ะ
ซึ่งก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลโดยลูกสาวเองอะนะคะ นายถวิลได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะค่ะ
หัวแตกเย็บสิบสามเข็มนิ้วเท้าก้อยด้านขวาหักโหนกแก้มเป็นแผลถลอก
เจ็บปวดสะโพกแล้วก็ถลอกตามร่างกายหลายแห่ง
ตอนนี้ยังต้องนอนพักรักษาตัวรอดูอาการอย่างละเอียดอยู่
ภรรยาแล้วก็ลูกสาวของผู้บาดเจ็บบอกว่าอยากให้คนขับกระบะคู่กรณีเนี่ย
มีน้ำใจบ้างนะให้การช่วยเหลือลงมาดูกันหน่อย
เกิดเหตุแบบนี้แล้วเร่งเครื่องหนีไปมันใจดำมากเลย
เรื่องผิดเรื่องถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่คุณควรแสดงความมีน้ำใจลงมาช่วยเหลือบ้าง
ก็วอนให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามคนขับกระบะมาพูดคุยกันแล้วก็รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย